สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
ในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันนี้ใครมีแผนล้างรถหรือตากผ้า
ต้องพับแผนกลับไปก่อนนะคะเพราะว่าพระพิรุณจะทำงาน
โปรยฝนลงมามากกว่าปกติค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสาน
ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะเราไปตรวจสอบปริมาณฝนทั่วประเทศกันค่ะ
เริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่เลยค่ะ
มากที่สุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะส่วนภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ขณะที่ภาคตะวันออกมีฝนมากถึงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ
มีฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่ค่ะ ร้อยละสี่สิบนะคะของพื้นที่
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นจะสูงถึงสามเมตรเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะ
ชาวเรือต้องระมัดระวังในการเดินเรือค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนตกร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อย่าลืมพกร่มก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ
ในขณะที่ประเทศออสเตรเลียต้องเผชิญกับมรสุมพัดถล่มทางชายฝั่งตะวันออกของประเทศค่ะ
ซึ่งเกิดจากไซโครนมังกานะคะบริเวณมหาสมุทรอินเดีย
เข้าบริเวณดังกล่าวค่ะทำให้มีคลื่นสูงมากถึงแปดเมตรค่ะ
ส่วนบ้านเราอย่างที่บอกไปหลายพื้นที่มีฝนตกค่ะพกร่มออกจากบ้าน
ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยค่ะคุณผู้ชม และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ